เอามาเรื่องของการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ

จะจากแผงเล็กแผงใหญ่

ก็สร้างสีสันให้กับผู้ที่มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ด้วยการสวดคาถาเงินล้านให้เลย
นี่คือคุณตาเล็กครับหรือว่านายปัญญาเอกจีนอายุเจ็ดสิบหกปีนะครับเป็นชาวจังหวัดอ่างทอง
ก็จะตระเวนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองฮะ
ใครมาซื้อคุณตานี่ก็เป่าคาถาเงินล้านให้ให้กับลูกค้าทุกคนทั้งขาประจำขาจร
บอกว่าเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจเป็นบริการเสริมหลังการขาย
เพื่อทำให้ลูกค้าประทับใจนะฮะอ้าว
ถ้าใครพร้อมแล้วเตรียมรับคาถาของคุณตาเล็กกันครับ
โอ้สาธุคุณเขียนมาสอน
มีคนถูกด้วยนะแล้วก็เอาของขวัญไปให้คุณตาก็มีนะ

บอกถูกรางวัลใหญ่ก็มีนี่ แม่คุณตา
ผมไม่ได้ไปซื้อกับคุณตาหรอกแต่รับคาถาไปแล้ว

ให้มันถูกก่อนให้มันถูกจริงก่อน

คุณตาเล็กก็อยู่แถวตัวเมืองอ่างทองเนี่ยฮะไม่น่าจะหายากนะ